เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันเลยเรื่องของแม่จานิวนั่นเองครับ
หลังจากที่แม่จานิวได้เข้ามอบตัวตั้งแต่ช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมา ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ทางปอทรวมถึงทางทหาร
มีการสนที่กำลังการเข้าตรวจค้นบ้านของจานิว
แล้วก็ยึดคอมพิวเตอร์ไปได้สองเครื่องนำไปตรวจสอบนะคะ
โดยหลังจากนี้ก็คือในวันนี้นั่นเองค่ะ
เตรียมนำแม่ของจานิวฝากขังศาลทหารกรุงเทพในช่วงสายๆนี้นะคะ
โดยพันตำรวจเอกโอฬารสุกเกษมผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน ก็ยืนยันนะคะ ว่าตำรวจมีหลักฐานรวมถึงมีข้อมูลที่ชัดเจน ว่านางสาวพัฒนรี หรือว่าหนึ่งนุชชาญกิจ มารดาของนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือว่าจานิว
ปไตยใหม่ มีการสนทนาผ่านทาง เฟซบุ๊ก กับนายบุรินทร์อินติน ผู้ต้องหาในคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูง
ซึ่งข้อความดังกล่าวก็เข้าข่ายร่วมกันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
จึงนำมาสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็พิจารณาตามพฤติกรรมที่เข้าข่ายองค์ประกอบความผิด

เราไม่ใช่จับโดยอาศัยอำนาจอื่นใดเลย
โดยในวันนี้นะคะช่วงประมาณ สิบ นาฬิกา
ตำรวจจะมีการควบคุมตัวมารดาจานิวไว้ที่ห้องควบคุมผู้ต้องขังกองปราบราม
ก่อนที่จะคุมตัวส่งฝากขังที่สารทหารกรุงเทพค่ะ
ขณะเดียวกันทหารและตำรวจก็ได้นำกำลังบุกเข้าค้นบ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับแปดแปด
หมู่บ้านธีรวรรณซอยรามอินทาร้อยเก้านะคะ

ใช้เวลาเมื่อวานนี้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ยังเข้าตรวจค้นบ้านพักอีกสองแห่ง
ย่านปฐุมธานีแล้วก็ที่เขตคลองสามวาด้วยนะคะ
ก็ได้ออกแถลงการประนามการจับกลุ่มนางสาวพัฒนรี
ความผิดฐานหมินสถาบันเบื้องสูง
ว่าเป็นความตกต่ำครั้งใหม่ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

เพราะว่ามีผลในการสร้างบรรยากาศความกลัวในสังคมไทย
และการกระทำแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อการปกป้องสถาบันค่ะ
โดยนายแบรด อดัมส์ผู้อำนวยการองค์กรสิทธิ
เพื่อสิทธิมนุษยชนประจำภูมิภาคเอเชีย

ว่าการตั้งข้อหานางสาวพัฒนารี
เป็นการปิดปากกลุ่มผู้วิพากษ์วิจารณ์
และการดำเนินคดีบุคคลจากข้อความตอบรับ

ถือเป็นการบิดเบือนกฎหมายอย่างร้ายกาด
อีกทั้งนางสาวพัฒนารีไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัว
เพราะว่าถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดในคดีร้ายแรง
ดังนั้นการจับกลุ่มพร้อมตั้งข้อหาตามอำเภอใจ
แสดงให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทย
ไม่ได้ให้คุณค่ากับหลักการสิทธิมนุษยชนค่ะ
แต่เมื่อวานทางกศชออกมาแก้ต่างแล้วนะครับ
เพราะว่าพันเอกวินไทยสุวารีทีมโฆษกคอสช.
ออกมาประนามคอสชที่จับกลุ่มแม่จานิวเนี่ยนะครับ
บอกว่าการจับกลุ่มทุกอย่าง
แล้วก็รวมถึงกฎหมายที่เกิดขึ้นโดยคอสชทุกคดีเนี่ยนะครับ
ก็ได้เกิดขึ้นตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ

น่าจะเป็นการแสดงที่ผิดมารยาท

หรือว่าองค์กรอื่นที่แสดงในลักษณะเดียวกัน
เขาก็มีแนวทางชัดเจนมาตั้งแต่คอสชเข้ามาแล้ว
เป็นขาประจำจนมีคนสงสัยว่าทำไมกลุ่มเหล่านี้

แต่ไม่แสดงความเห็นเรื่องสิทธิมนุษยชน

อันนี้เป็นการโต้กลับของทีมโฆษกของคอสช.

แล้วก็ล่าสุดนี้นะฮะล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจของกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือปอทคุมตัวแล้วนะครับ
ก็คุมตัวนางสาวพัฒนบรีหรือว่าหนึ่งนุชชาญกิจนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารทหารกรุงเทพ
ข้อหามินสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญา
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มารดาของจานิวเนี่ยนะครับ
ออกจากกองปราบไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า
เพื่อนำไปฝากขังที่ศาลทหารกรุงเทพนะครับ
โดยคุมตัวนางสาวพัฒนารีเข้าไปด้านในสถานทหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ทางด้านของทนายความเองคือนายอานนท์นำพา
เปิดเผยว่าวันนี้สารพิจารณาอีกประมาณสิบสี่นาทีที่ถึง

ซึ่งทนายความก็จะยังไม่มีการยื่นประกันตัว
แต่จะยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังแทน
จากผู้ต้องหาเดินทางเข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนปอทเอง

ประกอบกับเจ้าหน้าที่ไม่มีเหตุจะควบคุมตัว
เพราะว่าพยานหลักฐานทางสำนวนคดีก็มีอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินคดีตามขั้นตอนได้
โดยไม่ต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้นะครับ
ก็อย่างที่บอกไปกำหนดการในวันนี้
ก็คือนำตัวไปฝากขังสารทหาร
ก็ตอนนี้นะครับก็ขึ้นสารไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ค่ะอย่างภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ที่ขึ้น
ก็เป็นการทำกิจกรรมของจานิวที่ไปร่วมจุดเทียนนะคะ

เป็นกิจกรรมแสดงสัญลักษณ์มืดนักก็จุดไฟค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนแล้วก็แม่เพื่อน

ไปให้กำลังใจกันบริเวณหน้ากองบังคับการปราบปรามเนี่ยนะคะ

ส่วนวันนี้จานิวบอกด้วยค่ะว่ายังจะทำกิจกรรม
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ช่วงประมาณบ่ายสองโมง
แล้วก็ได้ไปให้กำลังใจกับแม่นะคะที่ถูกนำไปขึ้นศาลทหารด้ว